มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่นนทบุรีค่ะเป็นผลงานที่ตำรวจเนี่ยไป รวบตัวนะคะ
ชุดสืบสวนนครบานไปรวบตัวเรียกว่าทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เขาเรียกกันว่าเป็นแก๊งมาม่าสั่งแก๊งนี้เนี่ยเปิดร้านนวดบังหน้านะคะ
แต่ว่าฉากหลังเนี่ยเป็นการรับซื้อรถเถื่อนแล้วก็ไปชำแหละรถขายทอดตลาด
ก็จับได้มีทั้ง แม่ทั้งลูกสาวนะคะแล้วก็หลานสาวแล้วก็ลูกเขย เป็นครอบครัวเลยคุณณัฐ พงศ์คะนะคะครับ
นางสมนึกขุนทองคนที่เป็นมาม่าสั่งนางสาวกนกวันเป็นลูกสาวนางสาวนฤมลเป็นหลานสาวแล้วก็นายรุ้งเป็นลูกเขยค่ะ
อยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
แล้วก็ขยายผลไปยึดของกลางเป็นรถยนต์อีกสิบคัน
ที่บางบัวทองนนทบุรี
การจับกลุ่มแก๊งนี้มาจากการขยายผล
ที่ก่อนหน้านี้ตำรวจจับกลุ่มนายพีรพัฒน์บุญมี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเจ็ดหมายแฝงตัวอยู่ในแอปพลิเคชันหาคู่
ก็สร้างโปรไฟล์เป็นเซลปเก๊นะคะหลอกเหยื่อไปมีความสัมพันธ์
แล้วก็อาศัยจังหวะที่เหยื่อหลับ
ขโมยรถเขาไปขายให้กับแก๊งหมามาสั่ง
ตำรวจเนี่ยรวบตัวได้ยกแก๊งทั้งหมดก็รับสารภาพค่ะ

เปิดร้านนวดย่านบางบัวทองบางหน้า
รับซื้อรถจากแก๊งมิจฉาชีพ

เขาบอกว่ารับซื้อเนี่ยเฉลี่ยละ
สัปดาห์ไม่น้อยกว่าห้าคัน

ถือเป็นรายใหญ่ในจังหวัดนนทบุรีเลยค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันรับของโจร

แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนโคครามดำเนินคดี
ของกลางก็ยึดส่งพนักงานสอบสวน

ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ